ชาวบ้านที่จังหวัดเชียงรายบอกว่าสงสารเลยถ่าย

หมาแก่ไปจมอยู่ในโครนแล้วฝนตกด้วย
รีบถ่ายคลิปแล้วก็เอาคลิปส่งให้กู้ภัย

กู้ภัยมาไหมต้องมาสิคะกู้ภัยก็ใจดีเหมือนกันครับ
มาตรงนี้แหละค่ะวงกลมสีแดงเนี่ยที่เราวงไว้ค่ะ เออคือไม่
ถ้าไม่เห็นว่าเป็นหมานะ

ใช่คุณบุ๊คนี่ค่ะตรงนี้ก็คือในพื้นที่บ้านผ่าตั้ง
หมู่ที่หกตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะคะ

พอไปถึงเนี่ยไปพบกับสุนัขจรจัดตัวนี้แหละคุณผู้ชม
อายุมากแล้วด้วยนะคะถึงบอกว่าหมาแก่ไง
นอนอยู่ในโครนตมสภาพคืออิดโรย
เรี่ยวแรงไม่ต้องถามถึงไม่มีเลยค่ะ
ภัยพยายามช่วยเหลือนำหมาตัวนี้ออกมาจากโครนตมนะคะ
แล้วก็ช่วยกันยกหมาตัวนี้ข้ามถนน
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
คืออะไรรู้ไหมช่วยเอาน้ำจากชาวบ้าน
บ้านของชาวบ้านมาฉีดล้างมัน

ก่อนที่จะพาไปให้สัตวแพทย์ตรวจร่างกาย
ช่วยหามแบบนี้แหละข้ามถนนไปแบบนี้นะ
ไปขอไปขอน้ำไงน้ำปลาปลาจากชาวบ้านนี่นี่
ฉีดแล้วนี่เป็นเจ้าน้ำตาลไปแล้วนะคะ
อาบน้ำอาบท่านิดนึงทำความสะอาดนิดหน่อย
แยกไม่ออกเลยอะไรโคนอะไรน้องหมา
นี่รู้ว่าชื่อหมาชาเย็นไหมเหมือนไหม

เอาล่ะแต่ว่าก็ต้องพาไปหาสัตวแพทย์นะคะ
เพื่อให้คุณหมอดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย

ก่อนที่จะนำกลับมาเลี้ยงดูอาการนะคะ
คือ ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่บอกว่าสุนัขตัวนี้มันแก่มากแล้ว
เป็นหมาจรจัดที่ไม่มีเจ้าของด้วย
ก็จะเอาเลี้ยงไว้เอง
กว่ามันจะมีสิ้นอายุไข
เพราะว่าสงสารมองว่าชีวิตสัตว์ก็ไม่ต่างกับคนนะเนาะ
คลิปนี้ชาวโซเชียลเขาเห็นเขาชื่นชมกันเยอะเลยนะ